เพราะว่ามีการเรียกเก็บเงินถึง สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท
นะครับล่าสุดนี้ครับหลังจากที่ทนายความของอดีตนายกยิ่งลักษณ์นั้น
ยื่นหนังสือคัดค้านต่อหัวหน้าคอสช.
กรณีที่ให้อำนาจกรมบังคับคดีเนี่ย
สามารถที่จะยึดทรัพย์ค่าความเสียหายจากคดีจำนำข้าว

เพราะเกรงว่าอาจจะเป็นการชี้นำในคดีนี้
ในขณะที่รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายนะครับ

นี่เป็นเพียงแค่การให้อำนาจของหน่วยงานในการดำเนินการ
หลังจากมีผลการพิจารณาคดีนี้
ยืนยันว่าไม่ใช่เป็นการใช้อำนาจตามมาตรา

แต่เนื่องจากมูลค่าทรัพย์มันมีมาก
แล้วขณะเดียวกันกระทรวงต่างๆนั้นท่านก็ไม่ถนัดจัดเจน
กับการที่จะไปเที่ยวยึดทรัพย์มูลค่ามากๆ
ก็ควรจะต้องมีหน่วยงานหนึ่ง หน่วยงานใดที่เป็นเป็นศูนย์กลาง
เราก็นึกถึงกรมบังคับคดี มันก็เลยมาถึงข้อ สาม
ว่าคำสั่งตามมาตรา สิบสี่ นั้นให้กรมบังคับคดีเป็นผู้เข้าไปจัดการ
ต่อเมื่อได้ผ่านหนึ่งและสองมาแล้ว
ก็คือวินิจฉัยว่าผิดสองก็คือว่าไม่มีการคุ้มครองชั่วคราว
ขณะที่พลเอกประยุจันทร์โอชานะครับวันนี้ก็ตำหนิสื่อมวลชนที่มารอการแถลงผลประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ
โดยพูดอย่างมีอารมณ์นะครับว่าสื่อมวลชนเนี่ยนำเรื่องของตัวเองไปพูดในเชิงเสียหายก่อนจะเดินจากไป
โดยที่ไม่ให้สัมภาษณ์ในประเด็นใดๆครับ

แต่ว่าผมก็ว่าทุกอย่างเขาก็ดูแลไปนะเขาทำสร้าง
ก็ดูแลในความเป็นธรรมตามตามกฎหมายทั้งหมดนะครับ
ผมว่าไม่มีไม่มีใครผมไม่มีการเลือกที่รักมักที่ชัง
การจะโพสต์ยังไงก็โพสต์เถอะ
ก่อนหน้านั้นนะครับคุณผู้ชมก็คือบรรยากาศที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
ซึ่งพูดถึงกรณีของการดำเนินคดีลูกชายพลเอกปรีชาจันโอชานะครับ
เพราะว่าบางคนก็ตั้งข้อสงสัยตั้งข้อสังเกตกับเรื่องนี้ว่าตกลงแล้วการดำเนินคดีเนี่ย
หรือว่าการดำเนินเรื่องราวต่างจะเป็นธรรมเท่าเทียมกันไหม
กับการดำเนินเรื่องกับอดีตนายกยิ่งลักษณ์
โดยพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ก็บอกว่ารัฐบาลให้ความเป็นธรรมทั้งการดำเนินคดีลูกชายพลเอกปรีชาจันโอชา
รวมไปถึงคดีของนางสาวยิ่งลักชินวัฒน์

หลังจากที่นางสาวยิ่งลักษณ์โพสต์เฟซบุ๊ก
ขอความเป็นธรรมในการดำเนินคดีอย่างเท่าเทียม
ด้านพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจ
ประธานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ

กรณีมีการตรวจสอบคดีของลูกชาย
ซึ่งเป็นน้องชายของนายกรัฐมนตรี

เรื่องนี้เป็นข่าวไปถึงถึงตัวบุตรชายด้วย
ที่เราไปรับรับงานในพื้นที่ภาคสามด้วยค่ะ
นี้จะต้องสอบไปให้ถึงลึกไปที่ถึงตรงนั้นเลยด้วยไหมคะ?
ก็ที่เรียนว่าเขากล่าวหาเรื่องอะไรนะครับ
เวลาตรวจสอบก็ต้องตรวจสอบประเด็นที่เขากล่าวหาครับ
ท่านคะเรื่องนี้มันอยู่ในความสนใจของสังคมค่อนข้างมากเป็นไปได้ไหมคะ
ปชจะมีการเร่งรัดเพื่อให้ดำเนินการให้เกิดความชัด
จะได้ตอบคำถามสังคมได้ค่ะ
ดำเนินการไปตามขั้นตอนนะครับ

ก็คงดำเนินการตามนั้น ถึงแม้ว่าสังคมอาจจะวิจารณ์ว่า
คงไม่ล่าช้าแล้วครับตอนนี้ทุกเรื่องปปชก็เร่งหมด
เร่งมากก็เป็นประเด็นขึ้นมาว่าไปเลือกทำตรงนั้นตรงนี้ความจริง

ซึ่งประธานปปชนะครับบอกว่าคดีนี้จะไม่ล่าช้า
เพราะว่าปปชต้องเร่งสะสางคดีที่ค้างอยู่ให้แล้วเสร็จภายในสองปี
โดยคดีของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรมีอยู่ในการพิจารณาของปปช สิบห้า คดี
ยืนยันว่าการไต่สวนคดีทุกฝ่ายเป็นไปอย่างเท่าเทียมกัน
ซึ่งมีบางคดีของนางสาวยิ่งลักษณ์ปปชก็ยกคำร้องไปแล้วด้วยครับ